ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนในคู่กัดสะบัดข่าว
เจอกับผมชนะคุณชิสาและคุณจูด้งนะครับ
ชอบทรงผมคุณจริงคุณชิสา
มันมีปอยปอยเด้งข้างหน้าเหมือนหนวดแมงสาบ
ไม่มันก็เป็นปอยมหาเสน่ห์

แล้วกว่าจะทำเสร็จได้กี่ชั่วโมงได้
สี่อะค่ะ นั่งถักอยู่สามชั่วโมง
เป็นปอยที่ใช้เวลาแต่ทำออกมาสวยดี

เรื่องราวของทรงผมนะคะเดี๋ยวนี้มันมีมากมายหลากหลาย

ถ้าพูดถึงวัยรุ่นมันก็มีปัญหาคลาสสิกเยอะแยะมากมาย
มักจะตัดสินใจอะไรแบบเลือดร้อน
เลือดร้อนเรื่องของวัยรุ่นตีกัน
เราก็ต้องมาเล่าสู่กันฟังนะครับคุณผู้ชมฮะ

งานกาชงงานกาชาติงานใหญ่ของแต่ละจังหวัด

อย่าไปโทษศิลปินอย่าไปโทษเรื่องเพลง
บางคนบอกว่าต้องมีเพลงบัวลงบัวลอย
มาทีไรตีกันทุกทีไม่เกี่ยวกับเพลง
มันเกี่ยวกับที่เรื่องของพฤติกรรมคนนี่แหละ

ไปดูเรื่องนี้แล้วช่วยกันหาทางออกดีกว่าครับ

วัยรุ่นตีกันในงานคอนเสิร์ต

ไปบอกว่ามันอาจจะเกี่ยวกับเพลงหรือเปล่า

นี่คาราบาลเขาได้ยินเขาก็ไม่สบายใจนะ

เคยไปดูงานกาชาติแล้วก็จะมีแก๊งวัยรุ่นแบบนี้แหละ

เพราะว่าส่วนใหญ่จะตีกันตอนถึงเพลงบัวลอยเหมือนเป็นสัญญาณเขาว่าอย่างนั้น
โอ้โหแต่อย่าไปเข้าใจอะไรอย่างนั้น
การไปตีกันเนี่ยมันไม่ได้เดือดร้อนกันเฉพาะแค่พวกคุณที่มาตีกันนะ
คนที่เขาตั้งใจมาฟังเพลงก็เดือดร้อนอย่างในงานนี้

โอ้โหเขาขายของกันไม่ได้นักดนตรีก็เล่นต่อไม่ได้
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาช่วยกันห้ามช่วยกันปราม
แล้วคนที่เขาตั้งใจจะมาฟังดนตรีมาดูนักดนตรีมาเสพความสนุกความเพลิดเพลิน
ก็ต้องหยุดชะงักกันไปด้วยไง ค่ะ
เรื่องอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับก็เลยต้องมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็บอกไว้ก่อน
ผมอยากจะปกป้องทางศิลปินเยอะโดยเฉพาะยิ่งเพลงบัวลอยของคาราบาวเขา
ผมชอบเพลงนี้เพลงนี้ฟังแล้วมันก็เพราะแล้วมันก็คึกคักสนุกดีเพราะนะ
แล้วถ้าฟังดีเนื้อหาเพลงเขาเนี่ยมันก็เนื้อหาดี
ไม่ได้ชวนให้มาตีกันเลย โอ้โหอย่างไอ้ท่อนฮิตอะ นั่นน่ะสิ หน่อยสิ
โลกนี้ไม่สมประกอบเพราะคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน
มันต้องมาตีกันทำไม ใช่ไหม เออ มันก็สอนสอนสังคมดีนะ
ถูกต้องฮะงานที่เห็นไปเมื่อสักครู่เหตุการณ์ที่เขาตีกันมันเกิดขึ้นในงานช้างสุรินนะฮะ
ชาวบ้านเข้ามาเที่ยวกันเยอะแล้วเป็นคอนเสิร์ตใหญ่นานจะได้จัดเพราะว่าหายจากโควิดไปก็นาน ก็นั่นสิ
เนี่ยฮะเพราะฉะนั้นเลยมาบอกกันนะฮะทำยังไงดีผมว่าผู้ปกครองน่าจะต้องมีบทบาทเยอะหน่อย
คนในครอบครัวช่วยกันห้ามปรามถ้าเกิดว่าลูกหลานเราจะออกไปเที่ยวห้ามไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
แต่เราก็ต้องสอนเขาบอกเขาให้ไปเนี่ยไปดูดนตรีนะไปเที่ยวอย่างสนุกแล้วก็สร้างสรรค์
ไม่ใช่ไปแล้วเนี่ยไปรวมตัวกันแล้วมานัดตีสุดท้ายพอตีกันเสร็จได้รับบาดเจ็บกันไป
แล้วต้องมาสูญเสียเรื่องของเงินเรื่องของค่าเสียหายให้กับคนที่คุณไปตีเขาเจ็บ
แล้วใครรับผิดชอบ ผู้ปกครองพ่อแม่ทั้งนั้น พ่อแม่ ค่ะเนี่ยให้คิดถึงปัญหาในวงกว้างผลกระทบที่จะเกิดขึ้น
เริ่มมาก็บ่นเลยเนี่ยเป็นไง เออเป็นคุณลุงขี้บ่นคนหนึ่ง อะงั้นเปลี่ยนมาดูสาวโชคดีกันหน่อย ค่ะ อืม ครับ
สาวคนนี้นะคะเธอไปเที่ยวที่ชุมพรแล้วบังเอิญบังเอิญว่าไปเจอกับวัดร้างแห่งหนึ่ง
เธอก็เลยนึกในใจว่าขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเถอะถ้าถูกรางวัลนะเดี๋ยวจะนำเงินมาบูรณะวัด
แล้วเธอก็โชคดีจริงค่ะ

ใช่ไหมคะ กลายเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์เลยค่ะ

จนไปพบกับวัดร้างแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าวัดเขาเจดีวิสัยไตรรัตนาราม

แล้วต้นไม้มันปกคลุมไปเยอะเลยนะคุณจูด้งคุณชนะ
เขาบอกอุ้ยมันดูแล้วเนี่ยนะเป็นวัดใหญ่มีสถาปัตยกรรมสวยงาม
ถ้าหากถูกปล่อยทิ้งร้างไว้อย่างนี้น่าเสียดายค่ะผู้โพสต์เขาก็เลยระบุข้อความไว้บอกว่า
เจดีวัดเขาเจดีวิสัยไตรรัตนารามเนี่ยตั้งอยู่ณหลังองค์พระใหญ่
เสียดายถ้าถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ต่อมาก็มีผู้หญิงคนนึงค่ะ
แชร์ภาพวัดที่รกร้างนี้บนเฟซบุ๊คส่วนตัวแล้วก็ระบุข้อความสั้นเอาไว้
บอกว่าถ้าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งนะจะไปบูรณะจะหาคนไปถางย่า
แล้วคนที่แชร์ต่อมานี่แหละก็เป็นคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจริง
จริง เฮ้ยคุณคิดดู เอ้า แค่แชร์ไปเนี่ยนะ
ถูกจริงเนี่ยโชว์ให้ดูเลยนะคะ
มีคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
หลายคนมาพูดถึงความขลังความศักดิ์สิทธิ์ของเจดีโบราณนี่นะ
ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปเลยค่ะ

ตอนนี้ดีใจมากไม่อยากเชื่อเลยว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง
ตอนนี้ก็เตรียมประสานงานกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

เพื่อที่จะเข้าไปถางย่าแล้วก็บูรณวัดแห่งนี้

ผมว่าบอกบุญต่อด้วยเลยไหมเผื่อใครอยากจะไปร่วมด้วยช่วยกันบูรณะ
ได้เลยค่ะเพราะว่าตอนนี้ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่วัดร้างแห่งนี้นะคะ
วันที่ลงไปเนี่ยฝนตกตกแบบหนักเลยนะคะ
วัดแห่งนี้อยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลวิสัยเหนืออำเภอเมืองชุมพร
ชุมพรนะ คุณดูบรรยากาศเนาะมันก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้นะคะแล้วก็เถาวันขึ้นรกทึบนี่แหละค่ะ
คาดว่าพื้นที่ตรงนี้พื้นที่วัดเนี่ยนะคะมีมากกว่าเก้าสิบสามไร่
กว้างใหญ่อยู่นะ ใหญ่ค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่พื้นที่วัดทั้งหมดอะเนาะแต่ว่าพื้นที่โดยรอบนะคะ
ก็จะมีสิ่งปลูกสร้างต่างเกิดขึ้นประมาณสิบไร่ ครับ
ส่วนภายในเจดีก็จะมีพระพุทธรูปหลายองค์นะคะคุณลองสังเกตดูนี่เป็นวัดใหญ่นะ
คือถ้าบูรณะออกมาแบบว่าทางเข้าเข้าได้สะดวก วัดเนี่ยก็ดูสะอาดสะอ้านนะ อา ค่ะ
ต้นมงต้นไม้ก็ต้องยังมีอยู่แต่ไอ้ส่วนที่ไม่จำเป็นก็ต้องตัดออก
ถูกต้องทำความสะอาดให้ดีบูรณะให้เรียบร้อยนะคะ

ล่าสุดค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรหรือว่านายกโต้ง
คุณนบพรอุสิตลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วนะ

จ้าไปพร้อมกับคณะเลยแล้วก็เตรียมหารือกับหน่วยงานอื่นในจังหวัด
แล้วก็คิดดูว่าจะสนับสนุนและพัฒนาวัดร้างแห่งนี้อย่างไร
อ่าเรียกว่าเป็นบุญนะ

อยากไปเหมือนกันบรรยากาศแบบโอ้โหน่าไปมูมากเลย

ไม่ต้องรอให้ถูกแล้วให้ไปตอนนี้เลย
ไปบูรณะตอนนี้เลยคุณคุณจะได้เป็นผู้บุกโบกบุกโบก บุกเบิก บุกเบิกบุกเบิก แต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังยังคงอยู่ในเรื่อง
ของรางวัลเหมือนกัน ผู้ชายคนนี้คือเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง แต่ว่าเขามีภรรยานะ โอ้โหอยู่กินกันมา ยี่สิบหก ปี มีลูกด้วยกัน ครับ อ้าวก็ดีสิ อะ ครับ
สามคนแต่อยู่ๆครับภรรยากลับเชิดเงินหนีไปอยู่กับชายชู้ล่ะครับ
โอ้โห นี่ครับน่าเศร้าใจนะ
โอ้โหอุตส่าห์มีโชคแต่ทำไมต้องเจอแบบนี้
แต่อย่างนี้อย่างนี้ฟังแล้วต้องฟังหูไว้หู
เพราะเรื่องนี้เราได้ข้อมูลมาจากทางฝั่งฝ่ายชายก่อนนะ
ใช่ครับอันนี้เป็นข้อมูลทางฝ่ายชายนะ
ฝ่ายหญิงเนี่ยเดี๋ยวต้องรอแต่ว่าบ่ายสองของเมื่อวานนี้ครับ
นายมชิตปราณีอายุ สี่สิบเก้า ปีนะ
เป็นชาวบ้านในอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
พร้อมกับลูกสามคนนี่เดินทางมาเข้ามาพบกับตำรวจสภ.ธวัชบุรีครับ
เพื่อให้ดำเนินการอายัดบัญชีธนาคารธกสฮะ
ของนางอังคณารัฐอายุ สี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นภรรยาเขานั่นแหละ
หลังจากที่ภรรยาเนี่ยเขาได้เชิดเงินที่จากการถูกรางวัลที่หนึ่ง
หนีไปกับชายอื่นอันนี้ที่เขาอ้างนะครับ
ซึ่งนายมชิดนะฮะเขาบอกว่ามณิษฐ์ครับขออภัย
เขาบอกว่าเขาอยู่กินกับภรรยาเนี่ยมานานกว่า
หก ปีและที่สำคัญครับจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมาย
จนมีลูกด้วยกันสามคน นะครับ แล้ว ไงต่อ
จนกระทั่งวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
ตนเนี่ยเอาโชคดีสิถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้โหดีใจ
แล้วก็เอาเงินไปขึ้นรางวัลที่สำนักงานสลาก
พอหักภาษีแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือประมาณ ห้าล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท
ด้วยความรักด้วยความเอ็นดูโอนเงินเข้าไปที่บัญชีภรรยาครับ
เสร็จแล้ววันนั้นเองเขาบอกว่าขอให้ภรรยาเนี่ยโอนให้เขาหนึ่งล้านได้ไหม
เดี๋ยวขอไปทำบุญหน่อย อ่าคุณภรรยาก็โอนให้ อืม
แต่พอมาถึงวันหนึ่งเป็นวันทำบุญบ้าน
หลังจากถูกลอตเตอรี่นะมีชายคนหนึ่งเป็นชายนิรนาม
ไม่รู้เป็นใครเหมือนกันนะฮะถามภรรยาภรรยาก็บอกว่าเนี่ยก็เป็นญาติกัน
ตัวเขาก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะครับจนกระทั่งพอทำบุญเสร็จ
ชายคนดังกล่าวที่ก็ยังอาศัยอยู่นะอยู่ในบ้านเดียวกัน
จนกระทั่งเมื่อวันที่สามเมื่อสามวันก่อนครับ
ภรรยาเนี่ยหายไปกับชายคนดังกล่าว
ไปไหนอะ เขาอ้างว่าไปทำธุระที่หนองคาย
เดี๋ยวบอกไม่กี่วันก็กลับมานะ ครับมารู้ที่หลังว่าชายคนดังกล่าวเนี่ย อ่า
เป็นชู้เพราะว่าเพื่อนบ้านที่เป็นญาติกันเนี่ย
บอกมา เอ้าตนก็เลยรีบไปเช็ค ในบัญชีปรากฏว่าโอ้โหเห รอน่าจะออกทุกมื้อล่ะครับคันว่าซั่นมันบ่เบิดหลายขนาดนี้
ถูกเบิกไปสองล้านโอ้โห แล้วไงเอาแล้วไง
นี่ฮะพอช่วงเช้าของวันนี้ก็เลยไปปรึกษากับทางธนาคาร
ให้และธนาคารเนี่ยก็บอกว่าให้ไปแจ้งความเพื่อนำหลักฐานมายื่นอายัดนะฮะตนเองก็เลยจึงเดินมาทางมาที่โรงพักครับ
เพื่อขออายัดบัญชีนะครับแต่ก็ไม่สามารถทำได้นะครับ ทำไงอะทีเนี้ยสามีลำบากใจแย่เลย
มีทางออกสามีก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวยกโทษให้นะแต่ว่ากลับมาหน่อยได้ไหม
กลับมาพร้อมกับเงินสดนะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณสามีกันสักนิดหนึ่งครับ ขอว่านเมียให้เอาไว้ให้ลูกเต้าอย่าเอาไปสู้เบิดเพราะว่าสู้แล้วมันได้แล้วเดี๋ยวมันก็ทิมดอก สู้แล้วก็กลับตัวเป็นคนดีก็ได้ ขอวิงวอน อืม อืมเราพร้อมที่อภัยให้เขาไหมถ้าเขากลับมา
พร้อมที่จะอภัยครับ อืม แล้วขอให้เงินกลับมาด้วยใช่ไหม นี่เห็นไหม
ฝ่ายชายอย่างเดียวนะ ล่าสุดนี่ตำรวจว่ายังไงครับ ใช่ครับ
คุณจูด้ง นี่ฮะล่าสุดวันนี้สารวัตรสอบสวนสภ.ธวัชบุรีครับ
ลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายมณิษฐ์สามีของนางดาวครับแต่ว่าไม่อยู่บ้านเนี่ย
เพราะว่าเดินทางไปออกรายการทีวีช่องหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละครับ
โดยได้พบกับญาติของนางดาวซึ่งญาติเนี่ยก็บอกว่า
อยากให้นางดาวเนี่ยกลับมามาพูดคุยกันหน่อยว่าจะเลิกกันหรือว่าจะยังไงนะครับ
เอามาตกลงกันหน่อยแล้วก็แบ่งเงินกันนะฮะอยากไปก็ได้แต่ว่ามาคุยกันก่อน
อีกทั้งพี่ชายของนางดาวเนี่ยก็ป่วยนะครับต้องมีคนดูแลอยากให้กลับมาพูดคุยกันหน่อย
นะครับทางด้านตำรวจก็บอกว่าเมื่อวานนี้ฝ่ายสามีก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลที่ชัดเจน
จึงจะมาเชิญตัวทางฝ่ายสามีเนี่ยไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ต้องเข้าไปแจ้งลงบันทึกประจำวันนะฮะเพื่อให้มีการสอบสวนตามขั้นตอนตามกฎหมายครับ
เดี๋ยวรอชี้แจงเรื่องความจริงกันอีกทีนะต้องตรวจสอบข้อมูลทั้งสองฝั่งนะเอ๊ะ
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ เรื่องนี้ก็ต้องดูกันหน่อยฮะ ใช่
เรื่องของข่าวที่ว่าเป็นข่าวปลอมมาแชร์กันก็น่าตกใจเพราะเป็นเรื่องการแชร์เกี่ยวกับเรื่องของโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่ว่าระบาด
เอ๊ะมันจริงหรือไม่จริงไปดูกันหน่อยฮะ
คือก่อนหน้านี้มันมีข้อความมาแล้วก็ไปแชร์กันเยอะเพราะประชาชนเขาก็ตกใจกันใช่ไหมล่ะ
เนี่ยแชร์ข่าวกันออกไปว่าอาจารย์หมอประสิทธิ์ออกมาประกาศให้ประชาชนล็อกดาวน์ครอบครัวและตัวเอง
เพราะเชื้อโควิดสิบเก้าสายพันธุ์ใหม่อย่างสายพันธุ์แลมดาระบาดหนัก
บอกหมอเอาไม่อยู่แล้วนี่พอมันมีข้อความพวกนี้ออกมาเนี่ย เออ
หลายคนกลัวแล้วมีการยืนยันนะว่าไอ้ข้อความพวกนี้มันมาจากคุณหมอของทางโรงพยาบาลสิริราช
ซึ่งเป็นคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลด้วยครับโอ้ทีนี้หลายคนเชื่อก็เลยไปแชร์กัน
งั้นต้องบอกไว้ก่อนว่าข่าวนี้มันเป็นข่าวปลอมนะครับไอ้เรื่องนี้มันไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด
เพราะว่าเราติดต่อไปยังโรงพยาบาลสิริราชแล้วนะ แล้วก็ติดต่อไปยังนายแพทย์ประสิทธิ์ครับ
วัฒนภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลซึ่งท่านก็ชี้แจงด้วยโรงพยาบาลเขาก็ชี้แจงด้วย
ไม่เกี่ยวอะไรกับท่านเลยหลายคนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันหวังดีหรือประสงค์ร้ายอะไรยังไง
เอาคลิปเสียงของท่านบ้างเอาชื่อท่านบ้าง ไปเขียนไปพิมพ์เอาไว้ในเฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก อืม
แล้วก็มีข้อความให้ประชาชนตื่นตระหนกเกี่ยวกับเรื่องของโควิดเรื่องนี้ไม่จริงนะครับ
ก็เลยฝากมายังทีมข่าวของเราให้ไทยรัฐทีวีช่วยหน่อยช่วยประชาสัมพันธ์หน่อย
ว่ามันไม่เกี่ยวแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องจริงแต่ประการใดแต่เรื่องของโควิดยังไงเราก็ต้องเฝ้าระวังกันหน่อย
ดูแลเรื่องของสุขภาพตัวเองให้ดีเหมือนกันนะครับ
ค่ะไม่ใช่แค่โควิดนะโรคไวรัสอื่นก็อันตรายก็ต้องระวังเหมือนกันนะ
เรื่องนี้ก็ต้องระวังค่ะเพราะว่ามีคนแชร์ข่าวบอกว่าให้อัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังค์
เราใช้กันบ่อยนี่เป๋าตังค์แต่ว่าเขาให้อัปเดตจริงไหมมาฟังข่าวนี้กันค่ะ
แอปเป่าตังเป็นแอปหนึ่งที่เราคุ้นเคยเนาะ ตอนนี้มันมีบางคนอาจจะได้ข้อความมาบอกว่าให้อัปเดตเวอร์ชั่นใหม่ ครับ
เขาจะมีลิงก์แนบมาด้วยนะไอ้ลิงก์ ไอ้ลิงก์นี่แหละอันตรายเลย เออนะ จิ้มลิงก์ เอาอีกแล้ว
ถ้าใครจิ้มไปเนี่ยหูเสี่ยงเลยค่ะที่จะถูกหลอกเอาข้อมูล
เรื่องนี้นะคะธนาคารกรุงไทยเจ้าของแอปเป่าตังก็ยืนยันนะว่าเป็นข้อมูลเท็จค่ะ
คือทำเหมือนอัปเดตแอปพลิเคชันทั่วไป อัปเดตเวอร์ชันกันไปทันสมัยปรับปรุงให้มันคล่องแคล่วมากขึ้น ครับ
ใช้งานง่ายมากขึ้นไม่มีการต้องไปกดกดจิ้มลิงก์ใดดังนั้นก็ขอเตือนประชาชน
ส่วนใหญ่มันจะมาในรูปแบบของการส่งลิงก์มานี่แหละ
ใช่นะคะก็เพราะฉะนั้นสังเกตไว้เลยเอะใจไว้เลยนะคะว่าถ้าจะอัปเดตเนี่ยไม่ต้องไปกดลิงก์ใดๆค่ะ
พ่อแม่พี่น้องฟังทั้งนี้แล้วค่ะเนาะ

จ้าทางกรมชลประธานค่ะได้ชวนเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจ้างแรงงานชลประทาน
เพื่อช่วยเหลือกเกษตรกรในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณ
เขาจะจ้างแรงงาน แปดหมื่นหกพัน คน มีอัตราค่าจ้างน่าสนใจมากนะคะเฮ้ย ยังไงครับ
บาทถึงแปดหมื่นเจ็ดพันบาทระยะเวลาการจ้างคือสามถึงสิบเดือนนะ

งานซ่อมแซมค่ะงานก่อสร้างงานปรับปรุงงานบำรุงรักษางานขุดลอก
แต่คุณต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร
หรือว่าเป็นสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำของกรมชลประธานในละพื้นที่
ใครมีคุณสมบัติและสนใจนะติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์สายด่วนชลประทานบริการประชาชน
ใครฟังไม่ทันถ่ายรูปไว้แล้วโทรถามได้เลยนะจ๊ะเอาข่าวดีมาบอกจ้า
นี่ก็เป็นข่าวสารที่มาอัปเดตกันแต่ว่าอยากให้ดูอีกเรื่องหนึ่ง
เวลาที่เราขับรถเนี่ยมันมักจะมีแมลงมาชนบางทีอาจจะตัวสองตัว
แต่คราวนี้ครับผู้ชายคนนี้เขาเจอฝูงสัตว์ชนิดหนึ่งบินกระหน่ำมาชนรถเขาแบบนี้ครับ

ผ่านไปอย่างไวแต่มันคืออะไรคะ
มันคือพึ่งครับแต่ว่า อันนี้ดีนะที่เป็นรถยนต์เนี่ย ฝูงผึ้ง

เข้าไปในเขาเรียกว่าอะไรหมวกกันน็อกเนี่ยโดนต่อยโอ้โหอาจจะ

อันตรายและนี่ก็เหมือนลักษณะก็อยู่ในเมืองนะ

โอ้ใครจะไปคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

แล้วก็เข้าข้างทางไปก่อนกรณีถ้าโดนต่อยหรืออะไรอย่างนี้
แต่ว่านี่โชคดีที่เขาอยู่ในรถยนต์

มายังไงอะเพิ่งแตกรังเหรอคะ
หรือเปล่า โอ้โหวุ่นวายเลยอะภาพนี้ยังไงซะขอบคุณด้วยนะ
ครับเอาเรื่องของเหตุไฟไหม้เตือนกันรายวันเลย
หน้าหนาวแบบนี้อากาศมันแห้งมีโอกาสเกิดเพลิงไหม้บ่อย
อย่างที่จะได้ดูนะฮะเป็นเหตุไฟไหม้สายไฟสายสื่อสารที่มันห้อยระยงระยางลงมาครับ

โอ้โห ต้องถามตัวคุณเองนะเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยทำยังไง ครับ
กรี๊ดสิ กรี๊ดกรี๊ดก่อน โอ้ ตกใจ
ถ้าเป็นผมนะ คุณไม่ใช่กรี๊ดอย่างเดียวคุณเรียราดด้วยค่ะ
คงจะเป็นน้ำตาที่ไหลออกมา ก็อย่างนั้นแหละ
คุณผู้ชมครับเหตุอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องสนุกนะเห็นแล้วเนี่ยต้องระมัดระวังกันเลยครับ
แล้วต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้สายไฟเนี่ยเราก็พูดแล้วก็ฝากเตือนกันหลายครั้งหลายครา
เพราะว่าเราไม่แน่ใจไอ้สายข้างล่างเนี่ยมันเป็นสายไฟหรือเปล่า
แต่ส่วนใหญ่ไอ้สายที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมักจะเป็นสาย สื่อสารสายสื่อสาร
แล้วพอมันระโยงระยางพันกันเยอะแบบนี้
โอกาสที่มันจะเกิดรัดวงจรก็มี เป็นไปได้สูงมากครับคุณชิสา
แล้วเหตุมันเกิดขึ้นจริงที่บริเวณตรงนี้ริมถนนในซอย
รังสิตนครนายกยี่สิบในอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
เจ้าหน้าที่นะครับต้องใช้สารเคมีหลายถังเลยนะเข้าไปฉีดสกัดไฟก่อนนะครับ
ชาวเน็ตเขาก็มองว่ามันหน้าหนาวไงมีโอกาสเหมือนกันนะที่จะทำให้เกิดไฟไหม้
อากาศมันแห้งอะเนาะ แต่จริงๆมันก็เกิดได้จากหลายๆสาเหตุนะครับ ครับ
ก็เห็นแล้วเนี่ยก็เลยต้องมาฝากเตือนกันแล้วก็ยังอยากจะบอกไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยเนาะ
ถ้าเห็นลักษณะแบบนี้มีโอกาสจะเกิดเหตุไอ้สายไฟต่างที่มันระโยงระยางแล้วพันกันมานานแล้วเนี่ย
ใช่ ถูกค่ะไปรื้อออกหน่อยทำความสะอาดหน่อยนะ มีโอกาสไปคลี่คลายมันหน่อย
ไม่งั้นเกิดเป็นเหตุอย่างนี้มาใช่ อย่าไปรอให้เกิดเหตุ ป้องกันก่อนจะดีกว่าครับ
เปลี่ยนบรรยากาศมาย้อนรำลึกนึกถึงความรักครั้งแรก
แฟนคนแรกจำกันได้ไหมคุณผู้ชม
สิไม่ก็เกิดมานานแล้ว

ในสมัยนั้นจำได้ดีแต่ปัจจุบันนี้เจอเธอ
ปรากฏว่าเธอเป็นสาวเสียสติแล้วก็กำลังเก็บของเก่าขายค่ะ
ก็ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่ โอ้โห คุณคะลองนึกดูนะ

ความรู้สึกของผู้ชายคนนึงที่เขาจำแฟนคนแรกของเขาได้
ความประทับใจในวันที่เจอกันครั้งแรกยังจำได้
แต่ขณะเดียวกันผู้หญิงค่ะ

เสียสติไปแล้วเก็บของเก่าขาย
แล้วภาพนี้คลิปนี้คือฝ่ายชายเขากำลังยื่นเงินให้
เหมือนกำลังให้ความช่วยเหลือในส่วนที่เขาช่วยได้
แต่ผู้หญิงเหมือนกับไม่รับรู้เลยว่านั่นคือแฟนเก่าเขาอะ
คุณบัญญัตินะคะอายุสามสิบแปดปีเจ้าของคลิป

ซึ่งคลิปนี้โด่งดังเป็นไวรัลสามล้านสี่ล้านวิว

ตอนนั้นอายุสิบหกเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ
ได้รู้จักกับผู้หญิงเสื้อดำเนี่ยชื่อปานค่ะ
เป็นผู้หญิงคนแรกเลยที่เข้ามาจีบ

ปานเนี่ยเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากเลยนะ
ชอบที่จะซื้อของกินมาให้

แต่ว่าโคจรมาเจอกันอีกครั้ง

เห็นสภาพปานเปลี่ยนไปเยอะค่ะ
ผอมสติไม่ดีพูดจาคนเดียวแล้วก็เดินหาของเก่าเก็บของเก่าขายค่ะ
บัญญัติจำปานได้ค่ะก็เลยลองไปทักทายพูดคุยอืม
บัญญัติบอกว่าตอนแรกเนี่ยปานยังไม่ค่อยกล้าคุยนะ
เพราะอาจจะเขินอาจจะอายหรืออาจจะกลัวคนแปลกหน้าก็แล้วแต่
นะคะแต่ว่าหลังจากนั้นมาค่ะเวลาเจอกันมีโอกาสเจอกับปานอีก
คุณบัญญัติเนี่ยก็มักจะซื้อข้าวให้กินนะคะเขาบอกว่าแม้ว่าตอนนี้สถานะมันเปลี่ยนไป
อะไรมันไม่เหมือนเดิมแล้วแต่เขาก็อยากจะช่วยเท่าที่ช่วยได้
โอ้โหคุณ คือเราคนวงนอกดูภาพแบบนี้ไปก็ประทับใจใช่ไหม
อย่างน้อยยังมีความรู้สึกดีให้กันห่วงใยกัน เขาก็ยังดูแล
เขาก็ยังให้ความช่วยเหลือผู้หญิงแม้จะแบบห่างกันไปแล้วอะ
คือจริงไม่ต้องเป็นแฟนกงแฟนเก่าหรอกแต่เห็นในลักษณะแบบนี้แล้ว
มีโอกาสช่วยเขาก็อยากช่วย อืม ใช่ คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวนี้กันบ้างดีกว่า
ปกติเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่าเราควรจะนอนวันละกี่ชั่วโมง
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีข้อมูลเกี่ยวกับการนอนมาฝากกันครับ นี่นะครับ
การนอนจริงแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญนะคุณผู้ชมนะ ว้าย งั้นนอนเลยดีกว่า
อย่าเพิ่งทำงานก่อน เอออย่างคุณชนะเนี่ยเขาทำงานหนักมาก
เขาแทบไม่ได้นอนเลย ไม่หลับไปไหน เลิกงานก็ไม่หลับไม่นอน ไม่รู้ไปไหน
ต้องถามเขา แต่ว่า นี่ฮะควรนอนกี่ชั่วโมง เราควรนอนกี่ชั่วโมงดี
เดี๋ยวผมมาดูกันหน่อยเด็กนะอายุ หนึ่งถึงสอง ปี
ควรนอน สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ชั่วโมงเด็กวัยอนุบาลหน่อย
ใครกำลังมีลูกๆเล็กๆ สามถึงห้า ปีควรนอน สิบถึงสิบสาม ชั่วโมงอุ้ย
เยอะเยอะนะขยับ เด็กเขากำลังโตอะ ขยับขึ้นมาหน่อย
วัยปฐม หกถึงสิบสาม ปี ควรนอน เก้าถึงสิบเอ็ด ชั่วโมงครับ
วัยมัธยมกำลังสน สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ย
ควรนอน แปดถึงสิบ ชั่วโมง วัยรุ่นหน่อย สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี ค่ะ
อันนี้หลายๆคนอาจจะชอบ ควรนอน เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงครับ
เป็นช่วงที่ผมนอนน้อยมากช่วง คุณทำอะไรครับเนี่ย สองสามชั่วโมงก็ดีแล้ว
เออวัยทำงานแบบพวกเรานี่ ยี่สิบหกถึงหกสิบสี่ ปี
คุณนอนเจ็ดถึงเก้าชั่วโมงนะ ส่วนวัยชรา เท่าตอนวัยรุ่นเลย
ใครมีคุณปู่คุณย่า หกสิบห้า ปีขึ้นไปควรนอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะ
อ่า นี่ครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เรานำมาฝากกันนะฮะ
ข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญ ซึ่ง ก็อยากมาแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ย
หลังจากที่ทำงานแล้วเนี่ยก็ควรจะพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ
ก็บวกลบได้นะคะก็ไม่ใช่ว่าต้องเป๊ะตามนี้
ไม่ต้องเครียดขนาดนั้นแต่ที่สำคัญถ้าจะน้อยถ้าได้คุณภาพ
ต้องนอนก่อนสี่ทุ่ม แล้วก็ให้อยู่ในช่วงเวลาตีสอง อา
โกรทฮอร์โมนจะหลั่ง ทำไมคุณเครียดอะไร?
อิจฉาเด็ก ได้นอนเยอะ ได้นอนเยอะ กลับไปเป็นเด็กไหมคะคุณ
แต่จริงตอนเป็นเด็กก็อยากเป็นผู้ใหญ่
พอโตเป็นผู้ใหญ่อยากกลับไปเป็นเด็ก

ยังยังไม่อยากแก่เป็นอย่างนี้จริงคนเรา
เพราะฉะนั้นนะครับพักเรื่องที่ต้องใช้หัวสมองเยอะ

ไปดูเรื่องราวที่ว่าทำให้เราหิวกันดีกว่า
นี่เลยครับข้าวหมกไก่เจ้าเด็ดเจ้าดังอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ติดตามเลยในช่วงของสบัดรอบกรุง

ร้านนี้ครับร้านข้าวหมกไก่สยาม
สาขาสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรี
ได้ยินแววมาแล้วทีมงานเราอยากไป

สลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แถวนั้นเออ
คุณผู้ชมฮะมีอยู่เพจนึงเขาไปรีวิวมาแล้วก็บอกว่ามันดีดี

คือข้าวหมกไก่เขาเม็ดเขาเนี่ยดีมากตัวนี้
ช่องโอ้โหเสิร์ฟมาอย่างสวยเลยเออ
เรียกได้ว่าครบจบที่เดียวคาหวาน
โอ้โหลอดช่องซวบน่ากินเหลือเกิน
แต่กลับไปที่ข้าวหมกไก่ของเราก่อน

หมึกไม่ธรรมดาเป็นหมึกไข่ซะด้วย
รักนะเนี่ยจานนี้เริ่มต้นที่ห้าสิบเก้าบาทเอง
ใครสนใจก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ
ร้านเปิดทุกวันเจ็ดโมงเช้าจนถึงสิบหกนาฬิกา
สอบถามเพิ่มเติมนะฮะกลัวไปไม่ถูก
หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วหรือว่าสะดวก
ข้าวหมกไก่สยามจ้า จ้า

มีโอกาส จะแวะไปทานนะครับบอกว่า
แต่ว่าพาไปดูหนูน้อยคนนี้ปกติเนี่ย
ตอนเด็กเรามักจะเคยเรียนวิชาวิชาหนึ่งที่ต้อง

อ่าแต่มีน้องคนนี้เขารักไก่
ลักไก่อย่างไรติดตามในช่วง

ตายหันลูกค้า
ตายหันลูกค้า
หัน ซ้ายหัน
ซ้ายหัน ลูก

ขามันทำไมลูกมันตอกเสาเข็มลงไปหรือไงลูก
คือมันยึดอยู่กับที่ไม่ยอมขยับเลยนะ
เด็กก็บางทีชอบทำอะไรแบบสนุกไง
กวนไม่เหมือนใคร

แล้วอยู่แถวหน้าเลยนะหมวกเหมือก็ไม่ใส่นะลูกนะ
ตัวตึงแน่เลยเนี่ย
นะโอ้โหแล้วแถวหน้าเวลาผิดนี่อายมากเลยนะ

ใช่เลยครับ ถึง สมองถึงได้เป็นแบบนี้ทุกวันนี้ ใช่ไหมโอ้

เด็กเนี่ยหลายคนอยากจะมีผมสลวยเก๋
อย่างน้องคนนี้ก็อยากมีผมสวยเก๋เหมือนกันจะทำอย่างไรไปดูครับ
ก็บ่ได้เฮ็ดหยังเด้ เฮ็ดแต่ผมยาวของเพิ่นนี่ล่ะ ผมคนสวยเพิ่นต้องเป็นผ้าสีชมพู เฮ็ดอยู่หั่นล่ะเฮ็ดบ่ถูกใจก็เอาออกเฮ็ดใหม่อยู่หั่นล่ะเบิดมื้อ บ่ได้สร้างหยังสร้างแต่ผมยาวให้เพิ่นอยากผมยาวเหมือน หม่ามี้พะนะ หันหน้ามาค่ะ อ่า นี่อยู่นำ กันเบิด มื้อก็ บ่ได้เฮ็ด หยังเด้ เฮ็ดแต่ผมยาวไอ้ โดอยากผมยาวเหรอไอ้โด อ่า
เป็นยังไง นี่คือ เวลาผมอยาก ผมยาวผมก็ทำแบบนี้นะผมคนสวยเพิ่นต้อง เป็นผ้าสีชมพู
คือเราไม่มีตังค์ซื้อวิกไง เอาผ้าเช็ดตัวมาทำแบบนี้เลย
แล้วก็มวนเออเป็นแบบเพื่อนสาวกับภรรยา
แต่ทางภรรยาก็เข้าใจใช่ไหมเข้าใจว่า
เราเราก็อย่างนี้ชอบทำคอนเทนต์สนุก

อ๋อถ้าจะเป็นผู้หญิงผมยาวก็คือใช้ผ้าเช็ดตัวแบบน้องเลย

อยากผมยาวแบบแม่เห็นไหมแม่ผมสวยมาก
เด็กผมก็ชอบนะจริงอยากไว้ผมยาวเหมือนกันนะ
ตั้งแต่ฟังเพลงไอ้หนุ่มผมยาว
น้องสาวก็ลืมพี่หมดสิน
เพลงนี้ตอนนั้นผมเด็กได้ยินแล้วผมรู้สึกเลย
อยากผมยาวอยากหล่ออยากเท่

เคยลองแล้ว โอ้โหแม่จำไม่ได้ ไล่ออกจากบ้าน ยังไงฮะ

แต่ว่าช่วงหน้าอย่างนี้ครับ
พลาดเลยเพราะว่าผมเนี่ยจะพาไปเรียนรู้การทำประมงที่แม่กลอง
โอ้โหพาไปจับปลาแบบนี้ น้ำเย็นชื่นใจ
แต่ว่าจะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้ไหน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาคู่กัดสะบัดข่าวครับ
เมื่อวานนี้ผมพาคุณผู้ชมไปตกกุ้ง
แต่ว่าวันนี้พิเศษครับผมจะพาไปจับปลาแต่ว่าไม่จับธรรมดา

คุณชนะมีวิธีหวานแบบพิเศษไหม เคย
หวานแหไปอย่างนี้แหละแต่ไม่ได้สักตัว
เพราะว่าปลามันรู้จักกัน
พอปลามันรู้จักปุ๊บมันคุยกันเลย เออ
อย่าไปติด หวานแหคุยกับปลาทุกตัวปลาดันรู้จักกันบอกไอ้คนนี้ไลน์หาไหมก็

โอ้ยเลยอดเลยไม่สนุกเลยไม่สนุกเลย
อย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้วิธีการหวานแหที่ถูกต้อง
แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปสนุกครับกับช่วง
สบัดทั่วไทย
สวัสดีครับอยู่กับผมจูด้งนะครับในสบัดทั่วไทย

ดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนั่นเอง
วันนี้ผมจะมาสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่
และจะมาลองเป็นชาวประมงครับแหม
แต่ก่อนจะเป็นชาวประมงมันต้องจับปลาให้เป็น
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะหาคนที่จะมาสอนผมจับปลาครับ
ไปไปหาพี่เขาเลยดีกว่าครับไป
เอาละครับเราเจอตัวแล้วสวัสดีครับพี่เฮง

สำหรับการจับปลาในวันนี้มีแบบไหนบ้างครับ ที่เราจะไปสัมผัส
ในดำเนินเนี่ยครับมีวิธีการหาอยู่หากินปลานะครับ
ด้วยวิธีหลักๆก็คือการทอดแหสวิงช้อนตามข้างตลิ่งนะครับ
เดี๋ยวเราจะหาปลาไปตามกระแสน้ำนะครับผม

เอาละครับ แล้วตอนนี้เรามาอยู่อีกจุดหนึ่งชื่อว่าจุด เส้นคลองดำเนินครับผม
ตอนนี้ลุงมีวิธียังไงครับที่ทำให้ปลาเข้าสวิงลุงดีๆเนี่ย
เอาขาแหย่คล้ายๆกับเตะบอลเข้าโกลนะครับ อ๋อ

เหมือนก็เตะบอลแล้วก็ให้ปลามันเข้าไป
นี่ฮะลุงเขาดำไปแล้วครับ ลุงเขาสวิงไปดักข้างหน้านะฮะ อ่าได้ตัวแล้วนะครับ
นี่ครับคุณลุงเขาลงไปเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น
สามารถได้ปลานิลตัวใหญ่ๆมาแบบนี้แล้ว

คุณผู้ชมครับกินแรงลุงมาเยอะแล้ว
ดูว่าวันนี้จะรอดหรือไม่รอดนะครับ
บอกเลยว่าไม่เคยทอดแหมาก่อนในชีวิตครับเดี๋ยวต้องลองดูครับ
และจุดที่เราจะมาทอดแหแถวนี้ครับคือบริเวณศาลเจ้าตี้หลิวยี่นะครับ
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะลองทอดแหของจริงกันบ้างแล้ว
ไม่รู้ว่าจะรอดหรือร่วงก็ต้องคอยดูเอานะครับไปพร้อมแล้วลุยไปเลยครับ
เอาละครับได้เวลามาเรียนรู้วิธีการหว่านแหแล้วนะฮะกับลุงอ้วน
วิธีวิธีการที่ลุงจับเนี้ยมันจับทบอะไรยังไง

สลับกันนะฮะ อ่าเล็ก อ่า โอเคพร้อมนะ
ครับ หนึ่ง เอา

มาเดี๋ยวมาดูผลงานของผมนะครับว่าจะได้ปลากี่สิบตัว

อุ้ยได้ ได้ปลาได้ผมนึกว่า
นี่ครับนี่เราก็หาปลามาได้จำนวนหนึ่งแล้วนะครับ
ปลาเหล่านี้จะสามารถไปทำเมนูอะไรได้ต้องติดตามนะครับ
ลุงครับไปกลับบ้านดีกว่าครับ
และนี่ก็คือปลาที่ผมไปหว่านแหมาได้ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับแม่ครัวหัวป่าแล้ว
สวัสดีครับ คุณแม่ชื่อ ชื่ออะไรครับ สวัสดี ชื่อมาแดงค่ะ
เราก็มาทำ ต้มยำปลา เมนูอะไร นะ
เนี่ยเครื่องต้มยำ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วเนาะ
ได้ได้อ่าเราเป็นคนหามาจะได้รู้ว่าตลาดน้ำดำเนินอะ
มีปลาสด ๆสุดยอด น้ำมะนาวใส่พริก เผ็ดแบบร้อนเลยนะโอเคแล้ว ฮะ มะนาว พริก
ปลาเริ่มสุกแล้ว นี่ครับ
เสร็จแล้วครับสำหรับต้มยำปลาหมอ

เปรี้ยว หวาน เค็ม มัน

ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยได้มาสัมผัสชีวิตของคนที่คลองดำเนินสะดวก
และยังได้มาหว่านแหจับปลาได้ปลามาทำอาหารแบบนี้
และที่สำคัญได้กินอาหารพื้นบ้านของคนที่นี่อร่อยมากจริงๆครับ
ถ้าใครอยากมาสัมผัสชีวิตแบบนี้ก็มาได้เลย
ส่วนครั้งหน้าผมจูด้งจะพาไปบุกที่ไหนอีก

วันนี้ขอตัวลาแล้วก็กินอาหารเหล่านี้ต่อก่อนนะครับ

โห กุ้งเผามีต้มยำปลาอีก สวรรค์ นะ มีโอกาสไปกันที่ตลาดน้ำจังหวัดราชบุรี
ใช่ครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศงานแต่งที่นี่หน่อยครับเขาบอกว่ามีการบริกรรมคาถา
ท่องคาถาเพื่อเรียกทรัพย์ เรียกทรัพย์จากใครอะเดี๋ยวมาตามหาคำตอบกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ในงานแต่งมันก็จะมีบรรยากาศที่ชื่นมื้นสนุกสนานงานแต่งนี้ก็เช่นกันนะครับ
เจ้าสาวเขามีคาถาให้มัดใจสามีมัดใจอย่างเดียวไม่พอ มัดเงินด้วยครับ อืม อุ้ย
ให้เมีย สำคัญเอาสตังค์ให้เมีย
ตังค์ทางเอาสตางค์ให้เมีย
ได้กี่บาทกี่สตางค์ก็เอาสตางค์ให้เมีย หาได้กี่บาทกี่สตางค์ก็เอาสตางค์ให้เมีย

โห น่าเอาไปใช้นะ ตอนนี้แต่งผ่านไปแล้วมันยังทันไหมคุณชนะ
เอาไงดี ทันไหม ทำไม อันนี้ดิฉันรู้อาการนี้เขาคิดถึงอนาคตของเขา อ๋อว่า
เราสองคนมันผ่านบรรยากาศวันนี้มาแล้ว ใช่ให้ผมได้พูดบ้าง
คือเห็นแล้วก็ปลื้มใจดีใจแทนเจ้าบ่าวเขาจะมีคนมาเก็บเงินให้เรา
เราไม่ต้องลำบากไปเก็บเอง ถูก ไหมล่ะก็ ให้เขาจัดการไปเลย อืม คิดดี จ้า
เก็บไปเก็บไปให้หมดเลยนะ อันนี้พูดจากใจ จ้ะจากใจนะ
งานแต่งที่ชื่นมื้นแบบนี้ก็เอามาให้ดูกันขอบคุณภาพนี้จากติ๊กต๊อก

สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับ
ชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ